มีประเพณีโบราณห่มผ้าเจดีวัดสามปลื้ม
ไปทำสิ่งดีกันหน่อยนะจะได้ชีวิตดีกับเขาบ้างนะ
ตามไปเลยค่ะคุณผู้ชมอยู่ไม่ไกลกรุงเทพนี่เอง
งานนี้งานใหญ่เห็นไหมล่ะที่นี่ก็อลังการงานสร้างเหมือนกัน
ตรงนี้ใช่ไหมเส้นนี้แหละเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์ว่าคุณเลี้ยวเข้าอยุธยาแล้ว
เหมือนว่าคุณรู้เลยว่าคุณอยู่และถึงอายุทยาแล้ว
เป็นเจดีองค์ใหญ่บริเวณนี้เขาเรียกว่าวงเวียนเจดีวัดสามปลื้ม
กลางถนนโรจนะ ใช่เลยนะคะ ใช่
งานนี้ค่ะนายกอบจพระนครศรีอยุธยา
คือนายกทรงพลพันธ์เจริญบรกุลและชาวบ้านเนี่ย
มาร่วมการประกอบพิธีห่มผ้ารอบองค์เจดี
ช่วงเช้าก็ทำบุญเลี้ยงพระประชาชนที่มาร่วมงานก็พร้อมจิตพร้อมใจกันมา
ในพิธีนี้เขาจะมีการเขียนชื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติเขียนไว้บนผ้านะคะ
จากนั้นก็นำผ้านี่แหละนะแห่ขึ้นไปช่วยกันถือนะคะ
แห่ขึ้นไปห่มองค์พระเจดีโดยการจะมีการเวียนรอบเจดีสามรอบก่อน
โดยจะมีขบวนมังกรและแตรวงเนี่ยนำขบวนตะแตนตันตันตันตันตันกันไป อ่า
แห่กันมาอย่างสนุกสนานแบบนี้นะคะจากนั้นแห่ครบแล้วนะ
ก็จะนำไปห่มองค์เจดีแล้วคุณดูนะจากองค์เจดีที่เป็นลักษณะเหมือนกับเก่าแก่โบราณอะ
พอมีผ้าสีทองไปห่มเป็นไงสวยงามอร่ำตาสิคะ
แล้วก็พูดถึงประเพณีห่มผ้าองค์พระเจดีย์วัดสามปลื้มนี่นะคะ เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่ชาวชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลเมืองอโยธยาเนี่ย
เขาปฏิบัติกันมาต่อเนื่อง เนื่องจากว่าประชาชนมีความเลื่อมใสศรัทธา
ใครจะมาสักการบูชาองค์พระเจดีนี้ก็จะได้ความเป็นสิริมงคล แล้วนอกจากนี้นะคะสำคัญเลยค่ะ ยังไง
ถือว่ากิจกรรมนี้หรือประเพณีนี้เป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีของพ่อแม่พี่น้องชาวอยุธยา ครับ
แล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยแหละนักท่องเที่ยวที่สัญจรผ่านไปผ่านมาเห็นแล้วก็เออสนอกสนใจ
แวะมากราบไหว้สักการะมาถ่ายรูปกันด้วยเหมือนกันนะคะจัดแบบนี้ทุกปีคุณผู้ชม
ถ้ามีบรรยากาศแบบนี้เดี๋ยวเรามาฝากอีกนะคะ เอามาฝากด้วยนะคะ เอาเอาเอาบุญมาฝากเหรอ